มาเอาใจคอแรปโยกันต่อเลยนะคะ
เพราะว่าศิลปินวงไทเทเนียมเขาได้มีการเปิดกิจกรรมที่เป็นบูธแคมป
เพื่อเวิร์คชอปให้กับเหล่าแรปเปอร์หน้าใหม่
พร้อมกันนี้ยังได้เปิดโอกาสให้กับใครที่อยากจะก้าวเข้าสู่วงการฮิปพอปด้วยค่ะ
เดินทางมาประชาสัมพันธ์โครงการดีถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีนะคะ

ตัวแทนของวงฮิปพอปชื่อดังไทเทเนียม
ที่รวมตัวกันจัดเวิร์คชอปแรปบูธแคมป์ครั้งแรกของประเทศไทยค่ะ
เพื่อเปิดโอกาสให้แรปเปอร์รุ่นใหม่ได้เรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการแรป
รวมถึงวิธีที่จะประสบความสำเร็จในวงการฮิปพอป
จากประสบการณ์ที่สั่งสมมานานกว่า สิบห้า ปีค่ะ
รวมถึงเพื่อนพ้องสายเลือดฮิปพอปอีกหลายคนนะคะ
ที่พร้อมนำความรู้และก็เทคนิคต่างมามอบให้อย่างไม่มีกั๊กค่ะ
อีกทั้งยังขอใช้โอกาสนี้ค้นหาแรปเปอร์หน้าใหม่
พร้อมจะมาร่วมงานกับค่ายเพลงของพวกเขาอีกด้วย
นอกจากนี้นะคะยังมีทำนองเพลงใหม่ที่ขันเงินทำขึ้นมาโดยเฉพาะ
เพื่อเป็นการบ้านให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ
นำกลับไปเขียนเนื้อร้องและส่งกลับมาเข้าร่วมประกวดนั่นเอง
ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ
จะได้รับการโปรโมทผลงานผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆของวงไทเทเนียมค่ะ
ตั้งแต่หัววันจนสุดวันเนี่ยเรียนทั้งแรปทั้งอัดทั้งคานขายอะไรครบหมดเลยครับ
คือมาจากประสบการณ์ของเราที่เราเคยผ่านมานะครับแล้วก็เราก็ได้มาแบ่งปันกับพวกน้อง
ที่อยากจะสนใจแล้วก็อยากจะเข้ามาเป็นเหมือนเราหรือว่าอยากจะทำเหมือนเรา
เราจะให้เพลงใหม่ดนตรีเพลงใหม่ของเราที่เรากำลังจะออกนะครับ
เป็นหนึ่งเพลงแล้วต่างคนก็ต่างกลับบ้านไปอัด อัดแล้วก็ส่งกลับมานะครับ
คิดว่าเราอยากจะทำทุกปีเราจะได้เหมือนกับส่งเสริมให้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็แล้วก็หานักร้องใหม่ๆด้วยครับ
โดยกิจกรรมจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สาม เมษายนนี้ค่ะ